อีกหนึ่งคดีที่เป็นคดีที่ทางญาติยังสงสัยติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่

ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นคดีเรื่องของอุบัติเหตุธรรมดาหรือเปล่า

เรื่องของการตายว่าเป็นการฆ่าแล้วมาอำพรางเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า

พันธุ์ตำรวจเอกทวีศักดิ์สุกเกษมรองผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูพื้นที่เกิดเหตุ
เปิดเผยถึงข้อสงสัยในกรณีที่นางสาวน้ำหวาน
นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพที่ครอบครัวสงสัยการเสียชีวิต
ว่ามีเงื่อนงำในประเด็นที่ว่าทำไมในวันเกิดเหตุ
ร้อยเวรเจ้าของคดีจึงได้อนุญาตให้ญาตินำศพกลับไปที่บ้าน
โดยที่ยังไม่ได้ส่งให้แพทย์ชนะสูตรโดยละเอียด
เนื่องจากเป็นการตายแบบผิดธรรมชาติ
ตามปกติแล้วจะต้องส่งโรงพยาบาล
เพื่อให้แพทย์ลงความเห็นถึงสาเหตุการเสียชีวิตก่อน
ที่จะให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลนะครับ
โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
ก็ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าในวันเกิดเหตุ
เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย

พนักงานสอบสวนได้แจ้งแพทย์เวร
และเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ร่วมกันชนะสูตรพลิกศพ
โดยมีญาติของผู้ตายที่เป็นน้ามาด้วย
แพทย์ตรวจและลงความเห็นว่าคอหักจากอุบัติเหตุ
ก็มีการสอบถามญาติว่าติดใจสงสัยอะไรหรือไม่
ถ้าไม่ติดใจสงสัยก็อำนวยความสะดวก
ให้นำศพกลับไปดำเนินการตามประเพณีด้วยความหวังดี
ซึ่งยอมรับว่าขณะนั้นอาจจะขาดความละเอียด
เพราะขณะนั้นญาติไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ฟังคำชี้แจงของรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูฮะ
ในวันเกิดเหตุ เป็นไปตามปวิอาญาเลยนะครับว่าพนักงานสอบสวน
จะต้องแจ้งแพทย์เวร มาร่วมกันชนะสูตร
และในวันที่ไปร่วมกับแพทย์เวรชนสูตรพลิกศพนี้
ก็มีญาติผู้ตายซึ่งเป็นน้าอยู่ด้วย

หลังจากที่แพทย์ได้ตรวจแล้วว่า
ติดใจสงสัยอะไรหรือไม่จากสาเหตุการตาย
ถ้าไม่ติดใจสงสัย เราก็จะอำนวยความสะดวกให้โดยการออก
ให้ไปจัดการตามประเพณีก็ด้วยความหวังดีนะครับ
ก็ เลยขาดความละเอียดละออไปหน่อยนะครับ
แต่ เน้นเรื่องการให้บริการนะครับ

เพราะว่าญาติเองก็ไม่ได้ติดใจณจุดนั้น
ตำรวจก็ตอบข้อสงสัยไปหนึ่งข้อนะครับ
แต่ว่าจะกระจ่างหรือไม่กระจ่าง
ก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานพยานต่อไปเนี่ยนะครับ
ที่อีกหนึ่งประเด็นสงสัยที่ทางญาติสงสัย
เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งการเสียชีวิตของน้องน้ำหวานนะครับ
เพราะว่าญาติสงสัยว่าจริงแล้ว
น้ำฝนซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
พาน้ำหวานออกมาจากสถานบันเทิง
เพื่อไปขึ้นรถนายเอ็ม
แต่ว่าในขณะนั้นพาน้ำหวานไปนั่งที่เบาะหลัง
แต่ทำไมตอนที่เกิดอุบัติเหตุจึงมีการพบศพน้ำหวานนั่งเบาะหน้าเนี่ยนะครับ

เรื่องนี้รองผู้บังคับการก็ระบุว่า
จากการสอบปากคำนายเอ็มผู้ต้องหาในคดีนี้
ได้ให้การว่าหลังจากที่น้ำฝนเดินมาส่งน้ำหวานขึ้นรถ
น้ำหวานขึ้นรถแล้วก็นั่งเบาะหลังจริง

น้ำหวานลงจากรถแล้วก็เดินไปตามนางสาวอายสาวธอม
น้ำหวานได้ลงจากรถและเปิดประตูรถมานั่งข้างหน้า
ขออภัยคือฝนเดินไปตามสาวธอมสาวอายเพื่อจะมาขึ้นรถ
ขณะนั้นเองน้ำหวานได้ย้ายที่นั่งครับ
ย้ายจากการที่นั่งข้างหลังรถมานั่งที่เบาะหน้าคู่กับคนขับ
และจากนั้นนายเอ็มก็ขับรถออกจากสถานบันเทิงทันทีนะครับ
โดยขณะนี้ตำรวจเองก็ไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การของนายเอ็มผู้ต้องหา
แต่ก็จะต้องปฏิบัติไปตามข้อเท็จจริงและพยานหลักฐาน
ซึ่งสิ่งที่บ่งชี้ได้ชัดเจนที่สุดคือผลพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์น้ำหวาน
ว่าเสียชีวิตจากสาเหตุใดและเสียชีวิตมานานเท่าใดแล้วนะครับ
หลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนได้ส่งมอบหลักฐานที่เก็บไว้ทั้งหมด
ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
รวมทั้งประสานกับทางพิสูจน์หลักฐานกลางเพื่อวางแผนจำลองเหตุการณ์
รวมถึงประสานบริษัทรถยนต์ให้มาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของความเร็ว
ซึ่งหากพบว่ามีผู้ร่วมขบวนการหรือเข้าข่ายความผิดเพิ่มเติม
ก็สามารถแจ้งข้อหาเพิ่มเติมได้ทันทีนะครับ
เพราะว่ามันก็ยังมีประเด็นที่คุณน้าของน้องน้ำหวานบอกด้วยเรื่องรองเท้าของน้องน้ำหวาน
ข้างหนึ่งมันขาดอยู่ที่ข้างหลังฝั่งคนขับ
ส่วนอีกข้างหนึ่งอยู่ที่เบาะหน้าข้างคนขับ
รวมถึงมือถือโทรศัพท์ของน้องน้ำหวานเนี่ยตกอยู่ที่ด้านหลัง เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบครับ